นี่ก็เป็นครั้งที่สองในรอบหนึ่งปีนะครับ
หลังได้เกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อต้นปีที่แล้ว
ที่ทำให้มีนักดับเพลิงเสียชีวิตไปหนึ่งคน
มีการสูญเสียมากที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ

จากกรณีระบบดับเพลิงของอาคารนั้นขัดข้อง
ล่าสุดครับสารได้อนุมัติหมายจับสองผู้บริหารบริษัทเอกชน
ที่รับผิดชอบในเรื่องระบบป้องกันอัคคีภัยของอาคาร
ในข้อหากระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นบาดเจ็บและก็ถึงแก่ความตาย

เหตุการณ์ระบบดับเพลิงธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่บกพร่อง
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต แปด คน บาดเจ็บ เจ็ด คน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างเร่งคลี่คลายปมข้อสงสัย โดยเฉพาะระบบไฮโดรเจน
ที่ทำงานหลังจากตรวจพบอุณหภูมิความร้อน สามร้อยถึงสี่ร้อย องศาเซลเซียส
ภายในห้องนิรภัยซึ่งอยู่ชั้นใต้ดิน
จนถึงขณะนี้ตำรวจนครบาลพหลโยธินได้สอบปากคำพยานแล้วสิบปาก
รวมทั้งได้เรียกเจ้าหน้าที่ดูแลระบบรักษาความปลอดภัยของธนาคารสามคน
มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะการทำงานของระบบไฮโดรเจนคือระบบป้องกันอัคคีภัยที่มีความปลอดภัย
และทันสมัยที่สุดในขณะนี้
ประเด็นปัญหามันเกิดขึ้นก็เพราะว่า มีบาง ได้รับสัญญาณมาแล้วเนี่ย
ผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ในนั้นเนี่ย ไม่ไม่ถือปฏิบัติตามที่ควรจะทำ นะฮะ
ก็ก็เป็นอะไรที่ต้องต้องมีการตรวจสอบดำเนินการเรื่องเหล่านี้

จากการเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุของตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
พบคราบสีดำปรากฏในบริเวณที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นร่องรอยของการทำปฏิกิริยาของสารเคมี
โดยไม่พบการระเบิดหรือเพลิงไหม้
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่า
ขณะที่ระบบตรวจจับพบความร้อนแล้วส่งเสียงเตือนภัย
พนักงานซ่อมบำรุงยังคงอยู่ในห้องนิรภัย
เมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไปถึงหลังเกิดเหตุเพียงไม่กี่นาที
ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตได้ทัน
แต่บังเอิญอาจจะไม่เป็นควันมันอาจจะมีฝุ่นละอองก็ได้
ปกติเนี่ยเขาก็จะมีอารามนะมีระบบอารามอยู่แล้ว
เมื่ออารามเขาก็ไปตรวจจุดตรงที่มีปัญหา
ก็ไปตรวจจุดที่เป็นปัญหาเนี่ย
ก็ยังมีเห็นภาพยังเห็นไฟแมนของของอาคารเนี่ย
แนวทางการสอบสวนพบว่าธนาคารไทยพาณิชย์
ได้ว่าจ้างบริษัทเอกชนให้เป็นผู้ดูแลระบบป้องกันอัคคีภัย
เนื่องจากเป็นระบบที่มีความปลอดภัยสูงและเป็นที่นิยม
เพราะสามารถป้องกันความเสียหายของคอมพิวเตอร์

ก่อนที่บริษัทดังกล่าวจะได้ว่าจ้างผู้รับเหมาช่วง

โดยเปลี่ยนจากระบบไฮโดรเจนเป็นระบบไนโตรเจน
เพื่อให้การป้องกันอัคคีภัยมีความปลอดภัยยิ่งขึ้น
จริงๆระบบนี้ถ้าเกิดท่านดูนะฮะว่าเป็นระบบที่ผมคิดว่ามี

ตั้งแต่เรื่องที่เกิดขึ้นมาแต่ปีที่แล้ว
เพราะฉะนั้นเรามีความตระหนักเรื่องนี้ดี
นะฮะและเราไม่ต้องการให้มีปัญหาเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น
ขณะที่ความคืบหน้าของคดีล่าสุด
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่า
พนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลพหลโยธิน

เพื่อเข้าสู่กระบวนการขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้อง
กับเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากในครั้งนี้
โดยมีรายงานว่าจะเป็นบริษัทเอกชนสองบริษัท
ในข้อหากระทำการโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต